แล้วก็ทำทีเป็นบอกว่าเดี๋ยวขอไปลองหน่อยนะว่ารถเป็นยังไงใช้ดีไหมปกติเวลาซื้อรถเขาก็อยากอยากลองกันนะคะ
แต่พอลองแล้วค่ะลองแล้วลองเลยคุณผู้ชมบิดหนีไปเลย

นั่นคือคนร้ายนะที่ทิ้งบัตรประชาชนไว้แล้วบอกเจ้าของร้านบอกว่าขอลองรถหน่อยแล้วบิดหนีไปเลย
ส่วนที่เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายอยู่ที่เห็นหมวกกันน็อกเนี่ย
คือเจ้าของร้านที่คว้ามอเตอร์ไซค์ในร้านขี่ตามแต่มันตามไม่ทันนะ

นั่นบิ๊กไบท์เนี่ยจังหวะจังหวะนี้มันใกล้มากแต่มันไม่ทันจริงเพราะเขาแบบบิดไปเลย

ทีนี้ก็มีคนมาแจ้งพอเขาโพสต์คลิปนี้ลงไปในเฟซบุ๊กนะคะ
มีคนมาแจ้งเบาะแสอีกว่าเอ้ยเจอคนนี้เหมือนกัน

แล้วซิ่งมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยยังไม่ทันได้จ่ายเงินเลยค่ะ
เนี่ยเขาก็เลยมาโพสต์แจ้งเบาะแสกันเต็มเลยนะคะ
ไปฟังแล้วทีนี้เราก็เลยไปถามเด็กปั๊มไงว่า
ตกลงแล้วเรื่องนี้จริงไหมแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้น

แล้วกันเสร็จปุ๊บหนูก็เติมให้เขาพอเติมเสร็จเขาแกล้งทำ
บอกว่าอุ๊ยปวดฉี่จังเลยแต่ว่าห้องน้ำตรงนี้ก็มีค่ะ

พอหนูจะเอาบัตรเครดิตไปรูดตังค์
พอจะหันมาบอกลูกค้าใส่รหัสให้หน่อยเขาก็หายไปแล้ว
รู้ไหมว่าเด็กปั๊มต้องชดใช้เงินถูกหักเงินเดือน
เขาเดือดร้อนนะทีนี้ค่ะช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักบุคโลค่ะ
ตามตัวเจอแล้วไปจับคาห้องพักเลย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอภิษฎพาณิชยเกษตรหรือว่าเจมส์
อายุสี่สิบสองปีแล้วนะคะอยู่ที่ห้องเช่าย่านพระรามสองค่ะ
นายอภิษฎคนนี้ก็บอกว่าก็ปัจจุบันก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่ง
แต่ก็อยากจะมีรถบิ๊กไบท์ไว้ขี่กับเขาบ้างเดี๋ยวก่อน
ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งแต่ก็อยากจะมีบิ๊กไบท์ไว้ขี่กับเขาบ้าง
ว่าก็สีมันสวยอะอยากได้ ตรรกะนี้เรียกว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าเขาก็เลยไปหาตามเฟซบุ๊กก็ไปเจอร้านนี้ค่ะ
โพสต์ไว้ว่าเป็นบิ๊กไบท์มือสองดูแล้วก็ชอบ
เป็นสีเขียวดำชอบมากเลยถูกใจเลยนัดหมายขอดูรถ
พอทดลองขี่แล้วยิ่งชอบมากเลยอะเป็นมือสองก็จริงแต่เครื่องมันยังแรงดี
เลยขี่หนีไปเลยอันนี้คือต้องเอาเข้าลิฟต์เหรออืมเหรอ

พอรู้ว่าถูกโพสต์ตามล่าก็รู้สึกกลัว

แห่งหนึ่งย่านพระรามสองก่อนแล้วก็คิดว่า

ในลีฟต์เมื่อกี้คือเอาไปจอดไว้ในห้าง

พอตำรวจมาจับได้เขาบอกว่ากำลังจะเอาไปคืนพอดีเลย
ไม่ทันแล้วฮะ ขอฟังเสียงหน่อยสิ

เพราะออกมาก็ไม่รู้จะไปทางไหนครับ
ทำหรือยังไง ทำไมถึงทำอะ ก็คือ
ตั้งใจว่าจะชอบมอไซค์อยู่แล้วแล้วไม่มีรถใช้ ไม่มีรถใช้ คือไม่มีรถใช้

เขาบอกว่าขอบคุณตำรวจมาก

ตอนที่นายอภิษฎติดต่อมาตอนแรกนะคะ

บอกว่านั่งแท็กซี่มาเขาก็เห็นว่าอายุอนามเนี่ยสี่สิบสองปีแล้ว

ใช่แล้วก็มีท่าทีว่าอยากได้รถไปใช้เหมือนประหนึ่งว่าจะทำงาน
เขาก็เลยบอกว่าทิ้งบัตรประชาชนวางไว้ละกัน

ก็ไม่คิดจริงค่ะว่าคนวัยนี้ก็มีนะ

เขาเลยบอกว่าก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเขาเหมือนกันค่ะ
ต่อไปนี้จะระมัดระวังตัวมากขึ้น
ถ้าลูกค้าจะนำรถไปลองอาจจะให้วางเงินไว้ก่อนจะปลอดภัยที่สุด
ไม่งั้นนะถ้าถามดิฉันนะซ้อนเลย

ได้ไปด้วยกัน เออนะฮะ
มีแบบนี้ก็ได้เนอะอยากมีรถก็เลยไปเอาของเขามา
ไม่มีงานแต่อยากมีบิ๊กไบท์ไว้ขี่
ทำงานเก็บเงินครับภูมิใจกว่า